ปีนี้ไม่ได้เปิดบ้านให้กับบรรดาแขกเรือเข้าไปอวยพรนะคะ

แต่ทีนี้ทีนี้ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
สำหรับใครนิยมตัวเลขชอบตัวเลข
ก็จะมีการรวมทุกตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวบิ๊กป้อมเนี่ย

นี่เลขอะไรบ้างทำเป็นเพลจแบบนี้เลย

วันเกิดคือ สิบเอ็ด เดือน แปด ปี สองพัน
อายุเท่าไหร่เจ็ดสิบหกปีแล้วจ้า
นี่เห็นไหมข้างล่างสี่แปดแปดมาแน่งวดนี้
บางคนก็บอกว่าจับเป็นกลุ่มก้อนหน่อยสิ
ก็สวยนะสี่แปดแปดก็มานะเจ็ดหกก็ดีนะ

นี่แม่น้ำหนึ่งนี่ต้องร้องโวยวายหน่อยแล้วนะ
เจอคนมาเทียบบารมีแล้วนะฮะ

เป็นนักข่าวอาวุโสฝ่ายทหารนะคะ
นี่แกก็จะมีความสนิทสนมกับวงการทหารเป็นอย่างดีนะคะ

อธิษฐานอยากได้อะไรในวันเกิด
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกข้างล่างค่ะ

แล้วอยากได้อะไรที่เป็นของขวัญวันเกิด
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอยากเห็นคนไทยสามัคคีกัน

ปีนี้ก็ไม่ได้มีการเปิดบ้านให้กับแขกเรือมาอวยพร
แต่ว่าเมื่อวานนี้ที่บ้านพักในรหนึ่งธมรอ.
มูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัดเนี่ย
ก็มีการให้กับพบเหล่าทัพเนี่ย

แล้วก็คุยกันห่างอย่างห่วงนะคะ

เพราะว่าหลังจากนั้นบิ๊กป้อมก็ต้องมีการ

ปกติเนี่ยน้องรักน้องเล็กก็คือลุงตู่

จับไม้จับมือห่วงพี่ทุกปี
ปีนี้จะได้เห็นภาพนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นะฮะ แม่ ค่ะ
ถ้าเข้าแล้วก็คงจะมีการอวยยศจากบิ๊กเป็นอะไร